เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตรายดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดี สวัสดีครับ ข่าว ใส่ไข่ สด สวัสดีครับ ข่าวใส่ ไข่
ใหม่ ให้เยอะ

แล้วก็ไปถ่ายรายการตีท้ายครัวก็ไม่ค่อยสบายนะ

กลับไปถึงบ้านแย่เลยแบบท้องเสียแบบหนัก
แต่ก็ด้วยงานที่เรารักต้องไป

อันนี้ไมค์กลางฮะ อืม สำรอง
สำรองครับ ใช่เพราะชอบนั่ง ไม่ไม่ตกใจอะไร ไปดูข่าวที่หลายคนรอคอยวันนี้นะฮะ สลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาแล้วนะครับสิบหกธันวาคมนะฮะ ครับผม
วันที่หนึ่งนะครับก็สองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม นี่ เลขท้ายสองตัวนะครับเจ็ดศูนย์นะฮะ นี่ ครับ
หน้าสามตัวสามเจ็ดเจ็ดแปดสองแปด
เลขท้ายสามตัวศูนย์เจ็ดสองแล้วก็ห้าหนึ่ง

ก็ว่ากันไปขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูก
วันนี้รู้สึกจะมีคนหนึ่ง
เขาเดินไปเดินเดินเดินเดินอยู่อะ

ไม่ได้อย่างนี้วันนี้งวดนี้ถูกสุด
มันจะแบบห้าสิบล้านหกสิบล้านอะไรเยอะอีกไหมคะ?

เราไปดูที่เพจเฟซบุ๊คที่นี่

รายหนึ่งถูกรางวัลลอตเตอรี่ครับ

เนี่ยสองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สามงวดประจำวัน

ปรากฏว่าเขาถูกถูกทั้งหมดเนี่ย
เป็นคนพนักงานจากโรงงานฮิตาชิ

นะฮะ วันนี้ก็รับแทนอะไรแทนหมด

มันโทรเข้ามา เออ อาจจะมีเรื่องด่วนหรือเปล่า

กูจะตายแล้วมึงจะมาแว้งกัดกูอีกจริง

เออมันไม่ได้ไปสั่นบนหัวเธอละ

ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบ

คนเป็นสาวเทศบาลในจังหวัดสมุทรประการ
โพสต์ภาพสาวเทศบาลถูกรางวัลที่หนึ่ง

รอรับเงินสิบสองล้านบาท

หนึ่งจำนวนสองใบรับไปสิบสองล้านบาทหลังที่กำลังเดินทางกลับบ้าน อืม
ปรากฏว่าพบแบงค์ยี่สิบเนี่ยตกอยู่
แบงค์ยี่สิบเนี่ยตกหล่นหล่นอยู่ตรงกลางถนน

ก็ได้เก็บแล้วก็เอาเลขท้ายแบงค์ยี่สิบอะ
ไปซื้อแผงหวยที่ย่านพระประแดงนะ
ก่อนถูกรับสิบล้านบาท

สิ่งอะไรที่ยากในเย็นในชีวิตคุณไม่ทำได้หมดนะคุณแม่ success ทุกอย่างนะ

แหน่ นี่ พูดเป็นสาระแหน่
สารแหน่ เอาเอา
ต่อไปนี้ใครฟังก็ตามแต่ต้องเรียกคำว่าสารแหน่ตามมดดำนะถนน

ก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
แต่จบแล้วน้องก็มีคนถูกหวยสองคน

ที่รายงานเข้ามาแล้วก็เราจะเห็นว่าไม่ได้เป็นรางวัลสามสิบล้านสี่สิบล้านแล้ว
งวดนี้คือการจัดชุดเนี่ยเขาบอกสองใบยังยากแล้วเลยครับผม
ใบเนี่ยยังถือว่ายากจริง
เห็นไหมจะถูกคนละใบสองใบ
ตอนนี้แต่คนอะสะพายมันต้องการที่แบบว่าหวยชุด
โอเค ตั้งแต่เขาไปเปลี่ยนไปแบบการจัดแบบว่าเพิ่มเพิ่มพิมพ์สลากมาก ขึ้น อ่า ฮะ

ไม่รู้ขายไม่ได้เว้ยอ่านข่าวทุกวันเนี่ยบางทีหนุ่มก็ต้อง ขายไม่ได้ยังไง
ก็ดีไป ก็ไม่รู้แต่ก็มันก็ดีต่อผู้ผู้ขายไงใช่ไหมล่ะ เนาะ เราไปกันที่ตำรวจค้านการประกันตัวเสียแพรหน่อยเรื่อง ตรงนี้ ครับ เสียแพร
เสียแพร่ก็คือเหตุการณ์ก็คือเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หลายวันที่เราได้เห็นภาพกันไปนะครับ
ก็มีเสียคนหนึ่งเนี่ยเขาเข้าไปจิกหัวผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ลากหัวไปแล้วใช้ปืนบีบีกันเนี่ยตบไปที่หัว
แล้วก็บอกให้ก้มกราบเท้าหลังจากนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก้มกราบเท้าก็เอาเท้าเนี่ยกระทืบบนหัวเขา
คือผู้หญิงเนี่ยติดเงินเขาอยู่นะฮะครูชายคนนี้เป็นเจ้าหนี้นะครับติดเงินอยู่เดี๋ยวประมาณสักแสนสองแสนสามหมื่นบาท
ล่าสุดนะฮะตำรวจก็ตามเจอตัวแล้วก็ไปตะครุบตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
มากบดันอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยแหละฮะคือคนนี้ก็คือเสียแพร เนี่ยนะครับล่าสุดนะฮะพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
ท่านเป็นกับการอยู่ที่สภ.เมืองขอนแก่นครับท่านก็เปิดเผยนะครับว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ย
รวมถึงพนักงานสอบสวนทั้งสามนายนะครับได้ร่วมกันสอบปากคำผู้ต้องหา
แต่ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับเนื่องจากให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ซึ่งจะทำการสอบส่วนเพิ่มเติมในบางประเด็นนะครับ
แล้วก็จะคัดค้านการประกันตัวด้วยในชั้นพนักงานสอบสวน
นอกจากนั้นนะครับจะควบคุมตัวส่งสารตามขั้นตอน
ยืนยันนะครับจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เสียแพร่ก็แน่นอนฮะตำรวจตามไปล็อกตัวนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะเสียแพรก็ต้องเอายาแก้เบาหวานเข้าไปด้วย

ทางด้านพันตรวจเอกปรีชายังกล่าวเพิ่มเติมนะครับ

หรือว่าเขาพูดตรงตอนนี้เขาไม่ได้ปิดบังแล้ว
ก็ชื่อน้องมายนี่แหละนะฮะ
สองคนเนี่ยรู้จักผ่านทางเฟซบุ๊กนะครับ
โดยมีเพื่อนนั้นแนะนำนะฮะสุดท้ายก็สนิทกัน
ผู้เสียหายนะครับได้มีการขอยืมเงินสี่ครั้ง
ครั้งแรกเนี่ยหนึ่งหมื่นครั้งที่สองสองหมื่น
ครั้งที่สาม สี่หมื่นครั้งสุดท้ายแปดหมื่น
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยนะครับใช้หนี้ให้เรียบร้อยแล้ว

ผู้ต้องหานั้นโอนเงินให้นะครับ ให้ง่าย
ไม่มีการตรวจสอบหลักฐานของผู้กู้ยืม

แล้วก็ตัวตนก็โอนเงินให้ทันทีนะครับ
ในส่วนของการจะเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่หรือเปล่านั้น
อยู่ระหว่างการขยายผลการตรวจสอบ

ซึ่งในส่วนที่ว่าเป็นเงินก้อนเนี่ยให้ผู้เสียหายยืมนั้น
เป็นเงินของบุคคลที่มีสีทั้งนั้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบพบว่า

เรื่องราวที่แบบว่าเกิดขึ้นกันไปถูกต้องไหมฮะ
ที่เราพูดที่คุณหนุ่มได้เล่าข่าวไป

มุมมองหนึ่งก็เห็นว่าเอ๊ะเป็นผู้ชาย
เรื่องหนี้สินเนี่ยก็ควรจะแยกไป
แต่เรื่องไปทำน้องแบบนี้ทำผู้หญิงแบบนี้ไม่ควร
อีกมุมนึงเขาก็จะบอกว่าไม่สงสาร
เพราะว่าอายุสิบเก้าไปยืมเงินไปต้องเป็นแสนแล้ว

ก็สมควรที่โดนแบบนี้ก็ มีคนพูดแบบนี้เหมือนกัน เขาก็ มีเหตุผลของเขาเนาะ

น้องผู้หญิงเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเรียนหนังสือ
แล้วก็พ่อแม่แยกกันเขาอยู่กับยาย

เพราะว่าเหมือนตอนนั้นหาเงินเรียนหนังสือ

ก็เลยต้องออกมายืมหนี้ไปคืน

คือก่อนหน้าที่เสียแพร่จะตามไปเจอที่สนามฟุตบอล

ปรากฏว่าไปเจอยายของผู้หญิงคนนี้
ก็ถามยายว่าเด็กอยู่ที่ไหน มายอยู่ที่ไหน
ปรากฏยายก็บอกไม่รู้ก็เลยโทรศัพท์หาหามายเนี่ยถามว่าเนี่ย
เหมือนเอาเงินเข้าไปใช้เหรอมีเจ้าหนี้มาทวงหนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จปุ๊บเขาก็กระชากหูโทรศัพท์ไปคุย
เสียแพร่ก็ถามว่าตกลงจะใช้เงินเมื่อไหร่
เด็กก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวสิ้นเดือนจะให้หมื่นนึง
ก็นึกว่าจะเรียบร้อยจบแล้วปรากฏว่าเสียแพร่ตามไปถึงสนามฟุตบอล
แล้วก็ไปกระชากหัวเข้ามาที่สำคัญมีผู้หญิงตามไว้ด้วยคนหนึ่ง
ตอนนี้กำลังดูว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะถูกข้อหาร่วมกันหรือเปล่า
แต่ยังไงก็โดนทำร้ายขนาดเราแบบว่าใครติดหนี้อะ
ใครติดหนี้แล้วเราเอาโพสต์ประจานก็ยังคุกเลยนะเธอ
ทุกวันนี้นะก็มีพรบคุ้มครองลูกหนี้คุ้มครองลูกหนี้
แต่อันนี้ก็คือบางคนเขาบอกว่ามันมองแต่มันรุนแรงไป
แล้วทำอย่างนั้นแล้วน้องเป็นพริตตี้อะจะไปเอาเงินที่ไหนมามาใช้วะพี่หนุ่ม

คือตอนนี้หน้าเขาพังแล้วคือเขาไม่ได้เป็นพริตตี้นะเขาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นพีอาร์
คือเหมือนแบบเชียร์เบียร์ได้วันละห้าร้อยบาท

อันนี้ไม่ใช่ผัวเขาเหมือนกัน เออ

ก็ป่วยจริงๆคุณอย่าเพิ่งมาถามผมเยอะผมป่วย ไม่ใช่
คุณก็มาถามว่าเอาอย่างนี้เขาจะมาใช้หนี้ยังไง
ถ้าเป็นผัวน้องเขาเนี่ยก็จะใช้หนี้เขาให้หมดเลย

เธออย่าป่วยเธอตายไปเลย

เขาไม่เขาก็อยากเขาก็อยากรู้ความคิดเห็นของพี่หนุ่ม
ปกติเห็นแสดงความคิดเห็น

ปุ๊บอ้าวไม่ได้เป็นผัวกูจะเป็น ก็ตอน

ความรู้ก็เธอสัมภาษณ์แล้วเธอก็ต้อง

ให้หรือกูมาถามถามตรงนู้น
ถามอย่างนี้มันจะไปรู้เลยมันไม่ได้สัมภาษณ์

สร้างภาพเหมือนที่เธอเคยทำ ตอบยังไง
น้องเขาอดหยุดงานตอนนี้หน้าเขาก็ไม่ดี
ก็บอกไปแล้วไง คุณก็ย้อนกลับมาถาม ใช่
ความคิดเห็น อีหนุ่มฉันบอกความคิดเห็นเนี่ย ปกติเธอ ถามว่าน้องจะทำงานยังไง
ภาพเป็นคนดีก็คือว่าผมต้อง
เห็นอกเห็นใจประชาชน คุณจะเอาเงินไปใช้หนี้เขาหรือเปล่าล่ะ จะได้จริตขนาดป่วยเนี่ยขอ
มันไม่สบายจริงๆเอาว่าไปเรื่องของคุณบ้าง วันนี้หลายๆคนก็ยังจับตามองเรื่อง อย่ามาถามนะ
อย่ามาถามนะถามทางนู้นนะ ไม่เอาไม่เอากูเหนื่อยไม่สบาย โควิดพี่หนุ่มก็รู้เยอะ
หนุ่มกลับบ้านเถอะ ไปดูซิว่ามีใครอยู่แบบว่าใครคนข่าวใครอยู่ให้มาอยู่ให้มาจัดรายการแทนหน่อย อ่านไป

ดีไซน์ดีไซน์ อ่าฮะ ดีไซน์
ศูนย์โควิดนะฮะวันนี้เขารายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศ
พบว่ามีผู้ป่วยใหม่เพิ่มอีกสิบห้าราย
ยอดรวมผู้ป่วยสะสมตอนนี้ของประเทศไทยของเราเนี่ย สี่พันสองร้อยหกสิบเอ็ด ราย
แต่ขณะเดียวกันเรารักษาหายแล้ว สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
เพราะฉะนั้นเรายังมีคนรักษาอยู่ในโรงพยาบาลเพียงแค่สองร้อยยี่สิบสี่รายเท่านั้นเองนะครับผม

ก็คือศูนย์กักกันของรัฐเนี่ยเดินทางมาจากส่วนใหญ่เนี่ย

เพราะว่าวันนี้เมียนมาร์ทะลุแสนสี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

เมียนมาร์ขึ้นมาเป็นอันดับต้นของการติดเชื้อโควิดวันนี้เลย

สหรัฐอารับเอมิเรตหรือดูไบเนี่ยสองราย
รายแรกเป็นหญิงอายุยี่สิบเก้าอาชีพพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
รายที่สองเนี่ยเป็นผู้ชายสัญชาติอังกฤษนะฮะ

ฮังการี๑คนฝรั่งเศส๑คนสหราชอาณาจักรสองคน
อินเดียสองคนบาเรนหนึ่งคนอเมริกาหนึ่งคนแล้วก็บาซิลอีกหนึ่งคน
ทางด้านขนาดเดียวกันวันนี้ประเทศไทยของเราไม่ได้มีโควิดอย่างเดียว

ว่าวันนี้หายใจสะดวกมากขึ้น

มันเป็นคล้ายกับว่าความเย็นกับความร้อนปะทะกันอย่างรุนแรง

เราเจอปริมณฑลแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ย
เขาก็เลยถามเฮ้ยมันเป็นไปได้ไหม
ที่จะมีโอกาสทำให้ติดเชื้อโควิดเนี่ยนะครับ

สามารถช่วยได้โดยเฉพาะในพื้นที่แออัดส่วนคนที่เป็นโรคภูมิแพ้

ดังนั้นประชาชนที่ป่วยเป็นภูมิแพ้
ไม่ว่าจะเป็นแพ้อากงแพ้อากาศหรืออะไรเงี้ย

ระวังพี่ หนุ่มระวัง นะแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัย
เขาบอกหน้ากากที่ใส่ข้างในกับข้างนอกก็คนละแบบกันด้วย

มันไม่ต้องใช้หน้ากากนี้มันเอาไม่อยู่อยู่แล้ว

ขนาดหน้ากากกันหมอก็ไม่ได้

อ๋อเหรอพี่หนุ่ม เออเขาว่างั้นมันก็มีโอกาส

ผมจำได้ว่าเป็นแบบนั้นนะว่า
ผมก็ไม่รู้ไงเออไม่รู้คือยังไง

แต่ตอนหลังเขาบอกว่าเหมือนกับเขามันใช้ไม่ได้

เขาก็ไปดูกันนะว่ามีการลักลอบเข้าเมืองหรือเปล่า
ซึ่งวันนี้ผู้กำกับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเชียงรายเนี่ย
วันจีวัน แล้วยังไง
เขาแอบลักลอบหนีเข้าเมืองทางช่องทางธรรมชาติเนี่ย
แล้วปรากฏว่าตรวจพบติดเชื้อนะฮะทางตมเชียงรายก็ได้เข้าแจ้งความกระทำความผิดเบื้องต้น
ตอนนี้นะอีกสิบเอ็ดคนพี่
ส่วนผู้ที่เดินทางกลับจากทางฝั่งพม่าก็คือผ่านทางสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา
แห่งที่สองก็คือที่เชียงรายเนี่ยนะครับ มีประมาณหนึ่งร้อยหกสิบคน
จากการประสานของจังหวัดเชียงรายเนี่ยไปยังทางการเมียนมาร์เนี่ย
ขอให้ลงโทษในสถานเบานะครับ
ทำให้สารเมียนมาร์เนี่ยลงโทษปรับคนละสามแสนจาร์ดหรือคิดเป็นเงินไทยก็ หกพัน บาท
ล่าสุดมีคนไทยติดต่อผ่านกระทรวงต่างประเทศเนี่ยขอเดินทางข้ามสะพานด่านพรมแดนสะพานที่สองเนี่ย
รวมสิบห้าคนเป็นชายเจ็ดคนหญิงหญิงแปดคนแล้วก็มีเด็กอีกสองคนนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการคัดกรองโรคเสร็จก็จะส่งเข้ากักกันหอพักแม่โขงที่อำเภอแม่สาย
ก็คืออันนี้ฟรีไม่ต้องไปเสียเงินในการกักตัวเท่าไหร่
แต่ล่าสุดเห็นบอกว่ามีผู้ที่ต้องการกลับเข้าประเทศแบบถูกต้อง
จำนวนอีก สี่สิบห้า รายในวันนี้นะฮะที่ต้องการกลับเข้ามานะครับ
ตำรวจเนี่ยเชิญชวนบริษัทห้างร้านหยุดงานหรือว่าทำงานที่บ้านหนึ่งวันต่อสัปดาห์ครับ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นนะครับวันนี้นะฮะพลตำรวจตรีดำรงศักดิ์นะฮะ
กิติประภัสสรนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
และก็ปริมณฑลว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ร่วมกับกรุงเทพมหานครและกรมการขนส่งทางบกนะครับ
พร้อมสั่งการให้ตั้งจุดตรวจควันดำนะฮะจำนวน ยี่สิบ จุด
ตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคมถึง ยี่สิบ กุมภานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะฮะ
ขณะเดียวกันครับได้มีมาตรการเชิงลุกครับ
ในการสั่งการให้กองบัญชาการตำรวจภูทรหนึ่งแล้วก็สองครับ
และกองบัญชาการตำรวจภูธรเจ็ดลงพื้นที่ตรวจสอบครับภายในอู่รถจอดโดยสารนะฮะรถ
รถโดยสารสาธารณะเนื่องจากรถเนี่ยมีสภาพเก่าครับ
ซึ่งมั่นใจว่าจะสามารถลดปริมาณฝุ่นได้นั่นเองฮะ
ทั้งนี้ครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยากเชิญชวนให้หน่วยงานเอกชน
แล้วก็บริษัทห้างร้านต่างกำหนดให้พนักงานเนี่ยหยุดงานหรือทำงานที่บ้านหนึ่งวันต่อสัปดาห์ครับ
มาตรการนี้เนี่ยจะสามารถลดการใช้รถยนต์แล้วก็ลดการเกิดปริมาณฝุ่นควันได้อีกหนึ่งทางนั่นเองนะฮะ
ทางด้านนายณัฐพลนะครับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะกล่าวว่าสภาพอากาศที่เพดานอากาศต่ำนะครับ
เนื่องจากช่วงอากาศหน้าหนาวเนี่ยลมไม่พัดครับฝุ่นที่มีอยู่ในกรุงเทพเนี่ยจึงดูปกคลุมมากขึ้นนะครับ
ซึ่งเจอแบบปีแบบนี้ทุกปีฮะแต่ข่าวดีก็คืออีก หนึ่งถึงสอง วันความกดอากาศสูง
จากตอนบนของประเทศนะครับหรือทางตอนใต้ของจีนเนี่ยจะแผ่ลงมาครับ
พอความกดอากาศสูงลงมาเนี่ยจะทำให้ลมพัดแรงขึ้นแล้วก็ฝุ่นเนี่ยก็จะกระจายตัว
ไม่ใช่ความชื้นอย่างเดียวคาดว่ากรมฝนหลวงเนี่ยน่าจะดูอยู่ว่าสามารถเข้าไปทำในสภาวะแบบนี้ได้หรือไม่ นะฮะอ่า นะครับ

เขาเป็นคนที่ส่งมาทวิตเตอร์มาบอก ผมอ่านไม่ออกจริง ครับผม
ที่คุณหนุ่มบอกเรื่องมีวาวกันโควิดไม่ได้จริงแล้ว
ถ้าคนที่มีเชื้อโควิดแล้วใส่แบบมีวาล์วมีโอกาสที่เชื้อนั้นจะแพร่ออกจากหน้ากากไปยังผู้อื่นได้

มากขอบคุณมากนะที่ที่ผมจำได้คือรู้สึกเนี่ยประมาณแบบนี้นะฮะ
แล้วก็มีน้องไม่รู้น้องหรือเปล่านะคุณกัลยากันแล้วกันนะครับ
ก็ส่งเข้ามาบอกว่าต้องใช้หน้ากากให้เหมาะสม นะฮะ
ก็คือเขาว่ามาแบบนี้ถ้าเป็นหน้ากากผ้าเนี่ย
ควรเลือกผ้าแบบประเภทผ้าฝ้ายผ้ายาย สังเคราะห์ ผ้าสาลูจะ ช่วยกรองได้ดีนะครับอะฮะครับ อืม ครับ
ส่วนหน้ากากอนามัยทั่วไปเนี่ยกรองได้ระดับหนึ่ง
แต่ต้องระวังอย่าให้มีช่องว่างระหว่างหน้ากากกับผิวเยอะ
แต่ใช้นานอาจทำให้อึดอัดไม่เหมาะกับคนที่หายใจลำบากหรือเป็นโรคหัวใจ

เนี่ยนะครับแต่ว่า ใช่มันหายใจลำบาก หายใจยาก
เขาบอกมาบอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่เป็นโควิดเนี่ย ไม่ควรจะใส่
เพราะว่าเชื้อมันอาจจะออกมาจากวาวตรงนั้นได้

ที่ที่ที่ เพราะมันหายใจลำบากมันก็เลยต้องมีวาวอะเนาะ

หรือเชื้อโรคที่มีขนาดเล็กถึง ศูนย์จุดสาม ไมโครเอ่อไมครอนนะฮะ
แล้วก็ไอระเหยของสารเคมีต่าง
แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามีเรื่องของโควิด

เออ เนี่ยมัน ไม่ไงฮะ

เออพอเราแบบดูในทวิตเตอร์เราก็จะเหมือนถามบางทีเราไม่รู้

หลายคนรอกันแต่ตีห้าหกโมง

เมื่อกี้ผมเห็นคุณกำลังนั่งอ่านนี่อยู่เลย
กำลังดูว่าจะต้องอ่านอะไรเพิ่มเติมอีผี

นี่ฉันไม่ได้บ้าบอกกดไปเลย
จะดู อะไร จะต้องเปิด ทำไม ใช้โทรศัพท์เครื่องเก่าอยู่ไง

ให้มดเล็ก คุณนี่มันบ้านะ

ไม่รู้ก็ได้มาสามเครื่องอะ เนี่ยโอ้โหได้สามเครื่อง

มีอะ จริง
ฟังไหมวะ อ้าวก็ผมก็นิ่งอยู่ผมไม่ได้ผมผมไม่ได้บอกคนนี้ว่าอย่าอ่าน

เกี่ยวกับ อ่านเร็วเร็วเร็ว คุณอ่านเร็ว อ่าเดี๋ยวพี่หนุ่มเสริมพี่หนุ่มเสริม บอก
เสริมดัดจริตก่อนเข้ารายการอ๋อยังไงพี่ไม่ออกอะพี่อ่านมาเยอะแล้วพี่ไม่รู้จะไม่รู้ได้ไงสิบเอ็ดโมงกูเห็นนั่งเปล่าเปล่าเปล่าเปล่าเปล่าไม่รู้ได้ไง มาคนอยากรู้
วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้ลงทะเบียนเนี่ย

ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสแรกด้วย
สามารถนะครับกดรับเงินเพิ่มได้ห้าร้อยบาท

ไปถึงนู่นเลยสามสิบเอ็ดมีนาคม
ล่าสุดมีคนเข้าไปใช้สิทธิ์นะฮะเป็นจำนวนมาก
ซึ่งแรกเว็บไซต์ไม่ได้ล่มถูกต้องไหม
เราลองดูกันเนี่ยเขาบอกบางคนแองจี้หล่อนมาหล่อนลงตั้งแต่กี่โมง
ก็ตั้งแต่เช้าคุณแม่คือสุดท้ายหนูตัดสินใจแล้ว
หนูไม่หนูไม่ไฟ อย่าไปเอาเลยเออจริง
หนูก็เลยเอาโครงการช็อปดีมีคืนเอา

ใช่ค่ะ ถูกต้องไปแล้วไปลดหย่อนภาษีเอา
อันนี้คือว่าคนมันไปใช้สิทธิ์จำนวนมากเพราะว่า
มันใกล้ถึงเทศกาลท่องเที่ยวแล้วอะ ครับ
คนก็เลยแรกตอนลงไม่ล่มฮะ
ปกติดีไม่ได้ล่มฮะแต่ระบบการลงทะเบียนนั้นน่ะ
มันไม่กลับมาสักทีว่าใครเป็นคนได้สิทธิ

มีผู้ลงทะเบียนนะฮะห้าล้านสิทธิ์

ทางธนาคารกรุงไทยเนี่ยได้ออกมายืนยันระบบว่าเอ้ยทางกรุงไทยเขามีความพร้อมมากเลยนะ แล้วก็จะไม่ล่มแน่นอน เนื่องจากทางธนาคารเนี่ยได้เพิ่มปริมาณการรองรับการลงทะเบียน ถึงสองเท่าเลยฮะ รองรับได้สูงสุดเนี่ยนะตอนแรกเขาเคลมอย่างนี้เลยนะห้าแสนรายต่อนาที โอ้โห ครับ อืม ฮะ อืม อื ม ห้าแสนรายต่อนาทีเยอะมาก
แสนลายต่อนาที แล้วก็เขาบอกหากประชาชนคนไหนสนใจลงทะเบียนมากเนี่ยระบบก็จะสามารถรองรับได้ห้าล้านสิทธิ์ภายในสิบนาที โอ้โหระบบดีมาก
ปรากฏงานนี้ต้องไปถามนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เปิดเผยถึงโครงการคนละครึ่งเฟสสองที่เปิดให้ลงทะเบียนว่า
เมื่อเข้าโครงการเราก็ต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเข้าคุณสมบัติหรือเปล่านะ
แล้วก็พิจารณาดูว่างบประมาณทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย

งงมากคุณแม่

นายกบอกว่าดูก่อนว่าคนที่มาลงทะเบียนเข้าสิทธิ์สิทธิ์

และแอนเด่นแอนเด่นเนี่ยจะต้องไปเช็คดูก่อนว่า
งบประมาณเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่า

สี่ ให้คนได้เยอะๆๆๆๆ เปิดต่อไป

เงินของประเทศเราเนี่ยที่การคังของรัฐบาลด้วย
ว่ามันพอหรือเปล่านะคุณหนุ่มเรื่องราวนี้เป็น
ยังไงไม่รู้ ไม่คือรอบแรกอะสิบรอบนี้อีกห้าเป็นสิบห้า
ถูกไหมคะไม่รวมกับพวกที่เป็นได้รับบัตรสวัสดิการ
แห่งรัฐแล้วก็คนที่เอาโครงการคนละครึ่งก็จะ

ช็อปดีมีคืนเราได้กันอยู่แล้วไงคนละสามหมื่นคุณไป
ไม่ก็เขาบอกให้เขาถ้าเกิดมันคนละคนโครงการกัน

จริงเหรอใช่ชอบดีมีคืนเกี่ยวด้วยเหรอ?

ถ้าเกิดใครเข้าโครงการช็อปดีมีคืนแล้วก็คนละครึ่งไม่ได้
ซึ่งวันนี้จากรายงานเนี่ยเขาให้เลือก
ก็ถือว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ์นะครับโดยกระบวนการนี้ต้องเป็นหน้าที่ของกศธชแล้วล่ะ
เข้ามาดูแลเรื่องคุณภาพของสัญญาณการให้บริการเนี่ยแหละ
แล้วตอนนี้ให้ธนาคารกรุงไทยเนี่ยสรุปตัวเลขเป็นผู้ที่เข้าลงทะเบียนหมดในช่วงเช้า
ว่ามีส่วนที่เกินจากผู้ใช้สิทธิ์ห้าล้านคนอีกเท่าไหร่
ซึ่งคนที่รับผิดชอบหลังจากนี้ก็คือธนาคารกรุงไทย
ธนาคารกรุงไทยก็จะมีข้อมูลทั้งหมดโดยก็หลังจากนั้นปุ๊บจะทำยังไง
ก็จะรายงานให้กระทรวงการคลังทราบภายใน สองสาม วัน
ก่อนที่จะพิจารณามีมาตรการช่วยเหลืออย่างไร

เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าสิทธิของพวกคุณที่แบบคุณลงปุ๊บ
มีปัญหาขัดข้องนะฮะทางเทคนิคนิดนึง นะฮะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ไปร้องตำรวจถูกแฟนเนี่ยมอมเบียร์
แล้วก็พาไปให้เพื่อนสวิงกิ้ง เฮ้ย

จริงเหรอ จริง

เป็นนามสมมุติอายุ สี่สิบเจ็ด ปีแล้ว
ก็ไปแจ้งความกับทางร้อยตำรวจเอก

หลังจากที่แฟนนุ่มเนี่ยหลอกนะฮะ

แล้วก็พาไปให้เพื่อนนั้นข่มขืนนะสุดท้ายหญิงคนนี้ติดเชื้อหนองในนะครับ
นางสาวจันเนี่ยให้การนะครับว่าเมื่อสามเดือนก่อนถูกแฟนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับ
สี่สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่จังหวัดระยอง
หลอกนะฮะมอมเบียครับก่อนจะพาไปที่โรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง
เมื่อเปิดประตูเข้าไปถึงที่พักเนี่ยตกใจนะฮะเพราะไปเจอในอู๊ดหรือไอ้อู๊ด
เป็นเพื่อนร่วมงานของแฟนหนุ่ม นอนแก้ผ้ารออยู่บนเตียง แบบนั้นเลยเออ อ๋อเป็นเพื่อนแฟน โอ้โหมี
จึงพยายามหลบหนีนะฮะแต่สุดท้ายแล้วถูกทั้งสองคนเนี่ยช่วยกันจับตัวไว้
แล้วก็บังคับนะครับไปมีเพศสัมพันธ์ คือแฟนเนี่ยบังคับให้มีสัมพันธ์กับนายอู๊ด
โดยแฟนเนี่ยถือโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้ จนในอู๊ดนั้นสำเร็จความใคร่ โอ้โห
จากนั้นแฟนลงมือข่มขืนต่อโดยที่ทั้งสองคนนะครับไม่ได้สวมถุงยางอนามัยเลย
หลังจากเสร็จกิจแฟนให้เงินมาหนึ่งหมื่นบาทพร้อมขู่บอกว่าอย่าไปบอกใครนะ
ถ้าไม่เชื่อจะไม่ให้เงินใช้อีก ด้วยความกลัวนะครับเธอเองก็ไม่กล้าแจ้งความในตอนแรก
แต่หลังจากนั้นเธอมีอาการแปลกครับรู้สึกว่าเหมือนกับมีตุ่มหนองขึ้น
แล้วก็เหมือนกับมีหนองที่ที่อวัยวะนะครับสุดท้ายก็โทรไปถามแฟน
แฟนก็พูดว่าไงรู้ไหม แฟนบอกว่าขอโทษนะคือพี่ลืมบอกว่าเพื่อนพี่เป็นโรคหนองใน ว่า โอ้โห
พยายามขอเงินไปรักษานะ แต่แฟน ก็เงียบไป เลยตัดสินใจไปแจ้งความดีกว่านะครับ อุ้ยทำไม โหดนะเออ
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้รับแจ้งความเอาไว้
และเตรียมเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องนั้น มารับทราบมารับทราบข้อกล่าวหานะครับ ฮะ
สอบสวนหาข้อเท็จจริงเ พื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ครับ
มีเสียงด้วยนะ ไปฟังฮะ ไปฟังดูครับ ใช่เขาบอกยาตอนนี้อย่าให้ใครเห็นมันน่าอาย
กว่าเก่า เขาบอกว่าทำไมพี่ไม่เป็นหนูไม่รู้ หนูบอกว่าหนูเป็นคนภูมิต้านทานน้อย
แล้วพี่มาลุมหนูสองคนเอาเชื้อมาติดสองคน
แล้วพวกพี่ก็ทิ้งหนูกัน
บอกว่าจะให้นู่นให้นี่ขายกันหมด

เขาบล็อกเบอร์บล็อกไลน์ค่ะ

จริงเนี่ยผมว่าแบบผมไม่รู้ว่าอันนี้แบบมันไม่น่าทำ
แบบนี้เลยเนอะ พักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะ ถูกแฟนตัวเองแท้ๆเลยเนาะ นางร้ายเตรียมฟ้องแบรนด์น้ำผลไม้ อะไร
ผิดสัญญา อ้าวไม่รู้เหมือนกันนะฮะช่วงหน้าสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ ผิดสัญญานาง ผิดอะไรกันอีกอะ ยุ่งสุดเราเราเราเนี่ยยุ่งสุดนึกออกปะเราเนี่ยยุ่งสุด ไม่ ฉัน ฉัน คุณเนี่ยยิ่งกว่ากาอีก เอาคิวมากลางเลยคุณแม่ค่ะยุ่ง

แม่ทะเลาะกันนะในฉากไม่พอนอกฉากทะเลาะกัน อีกนะฮะจริง

มีการบ้านโจทย์ใหม่มาแจกให้ลูกศิษย
ได้รับสมองกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อย
ได้ออกมาโพสต์ภาพข่าวที่เปิดประเด็นเมาส์นางร้ายช่องน้อยสี

เตรียมฟ้องน้ำผลไม้ดัง เหตุเบี้ยวค่าตัวเจ็ดหลัก
โอ้โห น้ำผลไม้ดัง

ช่วงนี้ก็ขี้เกียจเอาการบ้านจากแม่ไปละกัน
ถ้าจะโพสต์แค่นี้ตูผูกคอตายดีกว่า

ก็มีชาวเน็ตเข้ามาวิเคราะห์กันเต็มไปหมดเลยเนี่ย

ศาลคือบ้านหลังที่สอง คุณแม่ถ้าเกิด

เอาตรงมีไม่กี่คนหรอกไม่เกินห้าคน
แสดงว่าน้ำผลไม้ไปเบี้ยวนาง
บี้ยวค่าตัวนาง ถ้าเกิดนางเอกอะมันนางเอกเยอะอยู่แต่ถ้าเกิดนางร้ายมีไม่กี่คนหรอก
ช่องน้อยสีนะ ที่ที่แบบมีแบรนด์ถึงขั้นรับน้ำแบบพรีเซนเตอร์ผลไม้ได้
บอกว่าในโพสต์อะไม่พูดถึงโฆษณาน้ำผลไม้อะไรแต่ใบ้คำว่าคนที่โดนฟ้องเนี่ย
ชื่อเกี่ยวกับน้ำผลไม้ซึ่งไม่เกี่ยวข้องใดกับโฆษณาที่คุณพูดถึงจึงบอกว่า
ไปอ่านใหม่ดีๆวะนะ เออ อะถอยกลับไปอ่านใหม่สิ กูต้องอ่านใหม่อีกแล้วเนี่ย
ศาลคือบ้านหลังที่สองนางร้ายสาวช่องน้อยสีฟ้องน้ำผลไม้ก็อ่านดีแล้วนะ ครับผม
ก็ฟ้องน้ำผลไม้ดัง เหตุเบี้ยวค่าตัวเจ็ดหลัก อะก็นี่ไงก็ฟ้องน้ำผลไม้ดัง
แต่เมื่อกี้บอกว่าเป็นชื่อผลไม้ คือนางนางร้ายใช่ไหมชื่อน้ำผลไม้ เออแต่มันไม่ใช่
แต่ไอ้นี่ความหมายคือฟ้องน้ำผลไม้ พี่หนุ่มก็อาจจะต้องเว้นว่าช่องน้อยสีฟ้อง
แล้วก็น้ำผลไม้ดังเหตุเบี้ยวค่าตัวเจ็ดหลักหรือเปล่า เดี๋ยวนะศาลคือบ้านหลังที่สอง
นางร้ายสาวช่องน้อยสีอ่าช่องน้อยสีกูอยู่ช่องอะไร ฟ้องน้ำผลไม้ดัง อืม อ่า
อาจจะไม่ใช่เป็นโฆษณาก็ได้ แต่อาจจะเป็นชื่อ อาจจะเป็น อ่า ชื่อยี่ห้อของน้ำผลไม้เนี้ยคือคนนั้นหรือเปล่า
ชื่อน้ำส้มน้ำสตอเบอรี่อะไรอย่างเงี้เหรอ คือนางร้ายเนี่ยไปฟ้องคนคนหนึ่งที่ชื่อเป็นน้ำเป็นน้ำผลไม้ป่ะ
อาจจะเป็นชื่อน้ำผลไม้ก็ได้เอออาจจะไม่ได้ไปฟ้องฟ้องไม่แต่แต่ความหมายคือ
ไม่ได้ฟ้องผลิตภัณฑ์แต่ไปฟ้องนะ ชื่อตัวบุคคล ชื่อ ฟ้องคนตัวบุคคล
ชื่อตัวบุคคลน่ะใคร อืม น้ำผลไม้ ไม่ใช่ สาวช่องน้อยสีเนี่ยเขาไปฟ้องคนคนหนึ่ง
ชื่อเป็นน้ำ ชื่อเป็นน้ำผลไม้ เออ อีเจ๊มอยถ้ามึงจะเขียนอย่างนี้มึงไม่ต้องเขียนเลย
ครับผมปวดหัวทั้งประเทศ เอาพี่หนุ่มโทรหาเลยพี่หนุ่มรู้จักพี่หนุ่มโทรเลย
ไม่รู้จัก เปลี่ยนแล้ว บอกรู้จักเดี๋ยวมันด่า เขาเปลี่ยนคนแล้ว
เพราะน้ำผลไม้ก็มีอยู่ไม่กี่ชื่อเองอะ เออใครว่าน้ำผลไม้ชื่ออะไร
อยากรู้ไง ถ้าเกิดงานมาทุกอย่างพี่ลืมได้หมด มันจะไหลเลย ใจเย็นพี่
อั้นไว้ก่อนอั้นไว้ก่อนพี่ อั้นเกลือแร่ไว้ก่อนพี่ใจเย็น
นะฮะ ถูกนะครับผมอะมาถึงเรื่องราวของแอนนี่บรูคบ้างดีกว่าฮะเดือดกลางไลฟ์สดนะครับ เอาไปเดาเองแล้วกันไม่รู้ใคร
ท้าคนอยากรู้พ่อของลูกก็โอนเงินมาหนึ่งร้อยล้านครับ
สำหรับแอนนี่บลูคนั่นเองนะครับเพราะว่าทำงานทุกอย่าง
เพื่อน้องทีคายุแล้วก็คุณแม่ที่กำลังป่วยอยู่นะครับล่าสุดเนี่ย
ทำเอาสาวแอนนี่เนี่ยถึงกับหัวร้อนนะฮะกลางไลฟ์สด
หลังจากเจ้าตัวเนี่ยได้ไลฟ์ผ่านเพจนะครับเพื่อให้คนทางบ้านเนี่ยโทรมา
เข้ามาคุยปัญหาชีวิตแล้วก็มีสายหนึ่งโทรเข้ามาพร้อมถามว่า
ถ้าหมดประโยชน์ซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยต้องจากกันไปใช่อ่า
กันไปเนี่ยใช่ด้านแอนนี่เนี่ยก็ตอบคำถามแบบตรง
ก่อนที่ชายคนนั้นเนี่ยจะถามต่อว่าลูกหนูเป็นของวงเล็บนักแสดงชายคนหนึ่ง
หรือของใครกันแน่ถามแอนนี่บุ๊คแบบนี้นะฮะ ไปถามว่าทำไม
ถามเขาทำไมมันจบคือเรื่องมาตั้งนานแล้ว ถูกต้องนะครับผม
เด็กเขาก็โตแล้วไง อันนี้บุ๊กก็เลยขึ้นเลยฮะนะครับ
นึกว่าต้องถามนะครับผมนึกแล้วว่าต้องถามคำถามนี้
รู้ไหมว่าคำถามนี้เนี่ยคือคำถาม ร้อยล้าน บาท เด็กมันโตแล้ว เธอ
ถ้าไม่มีเงินมากพออย่ามาถามคำถามแบบนี้
และถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นพ่อก็โอนเงินมาจากนั้นตัวเองก็วางสายทันที
ดูที่ปัจจุบันเนี่ยไปดูในอดีตใช่แล้วตอนนี้เขาก็เขาก็เลี้ยงลูก
อีกเรื่องหนึ่งโอ้โหเราเพิ่งเจอเมื่อวานเลยนะ
โอกับติ๊กเจษฎาพรนะฮะถ่ายรูปคู่กัน
แล้วก็มาลงนะครับก็ล่าสุดคุณโอก็ลงภาพคู่กับคุณติ๊ก
เจษฎาพร เนี่ยนะฮะก็คือแฟนคลับ ครับผม
กรี๊ดการ์ดรัวเพราะนอกจากความหล่อแล้วเนี่ย
หากย้อนไปประมาณสักยี่สิบกว่าปีก่อน
ทั้งคู่เนี่ยนะฮะก็เคยคบหากัน
ตอนนี้เข้าวงการนะ ซึ่งแม้ตอนนี้เนี่ยนะมีครอบครัวกันไปแล้ว

โอ้โหสาวน้อยมหัศจรรย์ไง

ผู้ชายหิวนางกันเยอะนะ

หรือคน อ๋อแต่เขาเคยคบกันใช่ไหม เขาเคยคบกันเหรอคะ กังกัง อะไรนะ

คุณแม่จริงหนูไม่ทัน
พี่หนุ่มพี่โอ๋คุณแม่เนี่ยถือว่าเป็นดารายุคแปดศูนย์ อ๋ออ๋อ
อย่าเอาฉันไปรวมค่ะฉันเพิ่งมายุคสองพัน
เด่น ไม่สองคนนี้ก็คือในอดีตเขาเคยคบหากันก่อนเข้าวงการ

นั่นเองเรื่องไม่มีอะไรเลย นี่แสดงว่าก่อนที่เป็นมิสมอเตอร์โชว์ป่ะฮะ ก็ช่วงสมัย เมื่อก่อนติ๊กเขาก็ยัง cast ช่วงนั้นน่ะ เพราะนางเป็นมิสมอเตอร์โชว์เพราะอะไรรู้ไหม เพราะนาง เพราะ
มีใบหน้าเป็นเหมือนมอเตอร์รถ

เหมือนเครื่องยนต์อย่างนี้เหรอ เหมือนเครื่องยนต์หน้า ชีวิตน่าสงสารมาก

ไหมล่ะ มันบอกมันจะฟ้องนะต่อไปนี้ใครด่า จริงๆมันบอกฉันแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวรีบออกเบรกฉันจะเล่าอะไรให้เธอฟัง อะเดี๋ยวกลับมา อะเดี๋ยวเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมา

เนี่ยนะคุณทาเซวาเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะ
เมื่อก่อนเราจะกำจัดแมลงสาปยุงอะไรแมลงสาป
เราก็ต้องพ่นพ่นพ่นพ่น เท่ากับเราเอาเชื้อมะเร็งเข้าบ้าน ใช่

ฉีดบางๆฉีดฉีดบางๆคุณแม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาจะไปฉีดเขาไม่ให้ฉีด

ฝากคุณมดดำตามหน่อยค่ะว่างวดนี้คุณ

คุณจะบอกว่าถูกสิเดี๋ยวคนไปตัด
จริงคนถูกอีกแล้วแองจี้
นางถูกอีกแล้วปึกใหญ่ฉันเห็นอยู่อู้ฉันลืมเล่า